คุณผู้ชมไปดูที่นี่หน่อยคือเจ้าหน้าที่ที่ตราดเนี่ยเขาได้รับแจ้งว่าช้างเข้ามาในพื้นที่ชาวบ้านแจ้งมา
ให้ช่วยไปดูหน่อยนะคะแต่พอเจ้าหน้าที่ไปไปเจอเจ้าหงทองค่ะมันกำลังทำอะไรอยู่ไปดูกันหน่อยค่ะ
มันเต้นเหรอฮะ มันเข้ามาในพื้นที่พอเจ้าหน้าที่ไปมันก็ชวนเต้นค่ะ คือเต้นเต้น บางคนบอกคันหรือเปล่า เจ้าหน้าที่ อ๋อนี่คือเต้นใช่ไหม เออกำลังเกาหรือเปล่า
เขาบอกว่าคือเจ้าหงทองกับเจ้าหน้าที่เขาก็เลี้ยงเลี้ยงกันมาคือเหมือนดูแลกันมาแล้วก็คุ้นเคยกันดี
เมื่อวานนี้ตอนเย็นเย็นนะคะก็ไปตามที่ชาวบ้านบอกแหละ
ชุดระวังช้างป่านะคะไปตรวจสอบเจ้าหงทอง
แหมชวนเจ้าหน้าที่เต้นใหญ่เลยค่ะ
ก็เขาบอกเป็นนิสัยของมันล่ะค่ะเป็นแบบนี้มันเชื่องแล้วก็ฉลาดนะคะ
แล้วก็เวลาอยู่ในโขลงเนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นกาด
คอยรักษาความปลอดภัยให้กับโขลงเวลาโขลงไปไหนเจ้าตัวนี้ก็จะแบบเหมือนกับ

แล้วก็คุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีพอเจอก็สายหัวใส่เลยค่ะ
นึกว่าเห็นเขียนช้างป่าสุดแสบใช่ไหม
ตอนแรกนึกว่าทำอะไรแต่ว่ามาเต้นโชว์เจ้าหน้าที่นี่